วันสองวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อสภาพอากาศโลกของเราเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งวันสองวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นมาอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรพอดีนะครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศโลกก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนฤดูนะครับ
จากก่อนหน้านี้บริเวณฝั่งทางตอนบนนะครับเป็นฝั่งที่ต้องเจอกับฤดูร้อน
หลังจากนี้ครับอากาศก็จะเย็นลงก็ก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง
ส่วนบริเวณทางตอนล่างครับก่อนหน้านี้เป็นฤดูหนาวนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเริ่มเป็นใบไม้ผลิต่อไปนะครับ
แน่นอนครับเมืองไทยของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ปกติแล้วเวลามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตำแหน่งของดวงอาทิตย์
ในแต่ละฤดูเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ใกล้เมืองไทยของเราที่สุด
ก็คือในบริเวณทะเล ฝั่งมหาสมุทรอินเดียนะครับ
หรือว่าบริเวณอ่าวเบงกอจะเริ่มมีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้น
เพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการเกิดขึ้นของพายุนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ที่เจอกันอย่างต่อเนื่องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือ ปัจจุบันนี้ที่เราเจอกันนะครับ
พายุหนึ่งลูกนะครับที่ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลอย่างต่อเนื่อง
ว่าเป็นพายุที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่าเคลื่อนตัวอยู่นานเหลือเกินนะครับ
ขึ้นฝั่งไม่ได้สักทีดังนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดความรุนแรงสูงเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใครไปก็คงต้องติดตามกันหน่อยนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีการเกิดลมหมุนเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนี้ก็จะพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป
แล้วก็เคลื่อนตัวบริเวณบริเวณทางฝั่งอันดามันนะครับเข้าสู่ปากอ่าวเบงกอนะครับ
ทีนี้เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าฝนที่เกิดขึ้นในเมืองของเราเนี่ยนะครับ
ก็จะถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุนะครับ
แล้วก็หอบเอากลุ่มฝนนั้นไปบริเวณปากอ่าวเช่นเดียวกัน
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้นะครับ
สังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับถูกดูดออกไปนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับในการบริหารจัดการน้ำ
ในช่วงที่หลายจุดหลายพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ก็จะเป็นแบบนี้ช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ